ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีสมเนรรูปหนึ่งนะครับ
ตอนแปดโมงครึ่งตอนเช้านะฮะ ท่านก็ยืนอยู่นะครับ
เพื่อรอรถจะไปเรียนปริยัติธรรม ค่ะ
อยู่ดีมีคนร้ายสามคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาในวัดแสนศุกร์
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ซ้อนสามกันมานะฮะจักรยานยนต์สีแดง
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน แล้วเห็นสมณเณรท่านยืนอยู่เนี่ย
ท่านไปเลย ค่ะ นี่นะฮะเดี๋ยวดูนะครับ
สมเนรท่านรอรถจะไปเรียนปริยัติธรรมนะครับ
ตอนกระชากเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์
แต่เขาไปไล่ดูแล้วว่าเป็นรถคันนี้นี่แหละ
คือคนร้ายสองคนเนี่ยที่มาสามคนเนี่ยลงมาคนนึงนะ
แล้วไปกระชากมือถือจากมือของสามเณรแล้วก็อีกสองคนเนี่ยวนรถมารับ
นะฮะ นี่เห็นไหมแล้วก็วิ่งมาขึ้นรถอีกทีนึง
แล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ไปบนถนนมงคลประสิทธิ์ตะบนแสนศุกร์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงครึ่งเช้าเมื่อวานนี้
ทีนี้สมเนรท่านก็โอ้โหทีนี้มันก็เดือดร้อนล่ะใช่ไหม
มือถือเดี๋ยวนี้ต้องเรียนนี่เห็นไหมสมเนรท่านยืนอยู่เมื่อกี้เห็นจีวรนะฮะ
หลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปเชื่อไหมฮะ
เช้าวันนี้ คนที่ก่อเหตุเนี่ย ที่มาชิงโทรศัพท์มือถือ
จากมือของสมเนรไปเนี่ยที่วัดแสนศุกร์เนี่ยนะฮะที่อุบลรัชธานี
แจ้งไปยังแอดมินเพจวารินชำราบอุบลราชธานี
บอกจะขอคืนโทรศัพท์มือถือ นี่แอดมินเพจก็บอกมายังผู้สื่อข่าวของเราที่อุบลรัชธานี
แล้วก็มาตามจุดที่คนร้ายบอกเอาไว้นะบอกว่าขอคืนโทรศัพท์มือถือให้กับสมเนร
เพราะสำนึกผิดมือถือเนี่ยเดี๋ยวเอาไปซุกคืนไว้ในพงหญ้านะ
ที่ข้างที่ทำการปรายศนีย์สาขาวารินชำราบ นี่พอมาตรวจสอบเจอจริงฮะ
แล้วมีจดหมายน้อยเขียนเอาไว้ด้วย ข้อความในจดหมายนะครับบอกว่า
หนูขอโทษที่ทำแบบนี้ หนูคิดน้อยไป งานก็บ่มีทำเงินก็บ่มี
หนูเลยต้องทำมีลูกน้อยที่ต้องเลี้ยงหนูที่ต้องเลี้ยงหนูขอได้บ่
อย่าเอาเรื่องแล้วก็ลบโพสต์ได้บอกคะ
หนูขอสัญญาว่าจะบอกพากันทำอีกคือจะไม่พากันทำแบบนี้อีก
จะหางานทำเลี้ยงลูกหนูขอโทษจริงๆที่คิดสั้น นีวรินชำราบนะมาเอาไปคืนเนนให้หน่อยแล้วก็ฝาก ขอโทษน้องเนนแล้วก็ ตัวเองน่ะจะไปหางาน
ทำนะครับ ผู้หญิงครับ ใช่ใช่ใช่ผู้หญิง ผมก็รีบมากลัวมันจะหายนะครับ ก็พบ ตามที่เขาบอกไว้คือโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเอามาวางไว้ในพุ่มไม้ข้างถังขยะ ผู้หญิงผู้ชายพี่ ผู้หญิง
คือถ้าจะบอกว่าเห็นข่าวแล้วสำนึกผิดว่ามาชิงโทรศัพท์มือถือจากมือน้องเนรไปเนี่ย
คือตอนที่คุณลงจากรถไป แล้วคุณขี่รถมาคุณรู้อยู่แล้วว่าวัด
ใช่ไหมแล้วเห็นน้องเนรท่านยืนอยู่เพื่อรอรถจะไปเรียนหนังสือ
ลงจากรถไปคนหนึ่งไปกระชากมาจากมือสมเนรนี่จะไม่รู้เหรอว่า บาปกรรมอะไรยังไงเนี่ย
กลับใจแต่ความผิดมันสำเร็จไปแล้วอะ
คือต่อต่อให้ไม่ใช่น้องเนรไม่ไม่ใช่พระไม่ใช่เนรเป็นคนทั่วไปคุณก็ไปขโมยเขาอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ฮะ
เอาเป็นว่าทางสมเนรท่านก็ได้รับโทรศัพท์คืนแล้ว
ท่านมาที่โรงพักเพื่อคืนโทรศัพท์มือถือกันแต่อันนี้ตอนที่ไปแจ้งความนะ
บอกว่าถึงคนร้ายจะเอาโทรศัพท์มือถือมาคืนให้กับสมเนรแล้ว
แต่ตำรวจยังต้องติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
เพราะถือว่าเป็นความผิดทางคดีอาญายอมความไม่ได้
ตัวน้องเนรเองท่านบอกว่าท่านก็ดีใจนั่นแหละ
เพราะโทรศัพท์มือถือก็จำเป็นสำหรับการเรียนนะสมัยนี้นะฮะ
ต้องดูเรื่องของข้อมูลต่างอะไรพวกนี้ด้วยแต่ก็ฝากไปถึงผู้ก่อเหตุว่าอย่าทำอีกเลยโยม